ช่วงนี้เรามานับถอยหลังเรื่องของคดีหวย สามสิบ ล้านกันหน่อยนะครับ อย่างที่ได้เกริ่นคุณผู้ชมไปแล้วว่า
ทางด้านของผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางมีการส่งสำนวนคดีนี้ให้กับผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปแล้ว
แถลงพรุ่งนี้ตื่นเต้นอยากรู้ ห้ามพลาดเด็ดขาดกับไทยรัฐทีวี บ่ายโมงตรงนะ ที่สตช.
เรามีรายการพิเศษให้ได้ติดตามกันด้วยว่าเป็นอย่างไรติดตามกันมาข้ามปีเนี่ยพรุ่งนี้วันสำคัญคุณผู้ชม
ทีนี้ก็มีนักข่าวไปถามครูปีชาว่าเป็นยังไงเครียดหรือเปล่าเขาบอกว่าก็ยืนยันคำเดิมเป็นเจ้าของลอตเตอรี่ไม่ได้เครียด
คุณยุธยาตุ้มมีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีเนี่ยไปที่กาญจนบุรีเลยนะไปลงพื้นที่หาครูปรีชาแล้วก็ที่กาญจนบุรีเนี่ยก็ฝนตกค่ะ
เทลงมาครูปีชาก็ไปสอนตามปกติแต่ก็ยังยืนยันคำเดิมว่าตัวเองนี่แหละคือเจ้าของลอตเตอรี่ตัวจริงเสียงจริง
ครับ ติดตามกันเลยคุณผู้ชมทางด้านของพลตำรวจโทษธิติราชหนองหานพิทักษ์ผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
กล่าวถึงความคืบหน้าในการดำเนินคดีลอตเตอรี่สามสิบล้านบาทบอกว่าตอนนี้เนี่ยส่งสำนวนนะฮะ
ส่งข้อมูลพยานหลักฐานต่างให้กับพลตำรวจเอกจากทิพย์ชัยจินดาผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแล้วรับทราบแล้ว
ใครติดตามข่าวทั้งทางทวิตเตอร์ก็ดีทั้งทางเฟซบุ๊กก็ดี
ทั้งทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ก็ดี
จะมีกระแสข่าวว่าตำรวจจะมีการออกหมายเรียกหรือหมายจับ
เพราะฉะนั้นทีมข่าวก็เลยไปถามครูปรีชาไคร่ครวนค่ะ

แต่ครูปีชาก็บอกว่าไม่กังวลใจ
นี่ค่ะคุณทัศนัยก็ยังคงไปสอนหนังสือตามปกตินี่แหละค่ะ
ยืนยันว่าไม่เครียดมีกำลังใจดี
แม้ผลการสอบสวนคดีหวยสามสิบล้านบาท
จะออกมาว่าเป็นของร้อยตำรวจโทจรูลวิมูล
ซึ่งตัวเองได้เตรียมหลักฐานเด็ด

เพราะว่าครูปีชาก็พูดมาตลอดว่าเขามีหลักฐานสำคัญ
นอกสำนวนเอาไว้ยืนยันต่อในศาล

เขาบอกว่าพรุ่งนี้ไม่ว่าผลจะออกมาเป็นอย่างไร
หลักฐานเด็ดไว้สู้คดีในศาลเรียบร้อยแล้ว
ยืนยันว่าถ้าเกิดว่ามีหมายเรียก

โดยจะให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่อย่างดีที่สุด
ซึ่งที่บอกว่าไม่กลัวหมายจับเพราะอะไร
เพราะว่ามั่นใจว่าเป็นเจ้าของลอตเตอรี่
ตัวจริงเสียงจริงมาตลอด
พร้อมที่จะพิสูจน์ทรัพย์สินของตัวเองทุกขั้นตอน

การทำงานของตำรวจรวมถึงกระบวนการยุติธรรม
ว่าจะให้ความเป็นธรรมกับทั้งสองฝ่าย
ส่วนจะแถลงเปิดใจหลังตำรวจแถลงสรุปผลคดีหรือไม่
เดี๋ยวเรื่องนี้ขอปรึกษาทนายความก่อนนะ
ครับคดีนี้ที่ทำให้ทุกคนติดตามอยู่

ไม่มีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดลดละกำลังใจลงไปเลย

คือแสดงความมั่นอกมั่นใจเกินร้อยออกมาเต็มที่

ก็ยังมั่นใจครูปีชาเองก็มั่นใจ
พูดเหมือนเดิมทุกวันหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเหมือนเดิมทุกวัน
ก็เลยกลายเป็นประเด็นที่คนต้องติดตามว่า
สุดท้ายแล้วเนี่ยจะออกที่ใครว่าใครเป็นเจ้าของ
ทีนี้มาดูกระแสข่าวที่บอกว่า
นายปรีชาหรือครูปีชาเป็นเจ้าพ่อปล่อยเงินกู้ที่ตลาดเรสซิตี้
ครูปีชาก็ให้สัมภาษณ์บอกว่ายืนยันไม่เป็นความจริง
แค่มีเงินใช้ต่อเดือนต่อเดือนเนี่ยแต่ละเดือนเนี่ยก็เท่านั้น
ส่วนที่มีคนวิจารณ์ว่าครูไปซื้อลอตเตอรี่ไม่เหมาะสม
นั้นเพราะว่าเป็นครูเนี่ยชี้แจงว่า
เขาช่วยเหลือสนับสนุนรัฐบาล
เพราะเงินมันก็เข้าสลากกินแบ่งรัฐบาลไปนะฮะ
ดีใจที่มีส่วนช่วยบำรุงประเทศที่ผ่านมา
ถ้าถูกรางวัลก็จะนำเงินไปเป็นทุนการศึกษา
ให้กับผู้ยากร้ายบ้างเป็นส่วนใหญ่
ทั้งนี้ครับทางด้านของนายปีชายังคงพูดเหมือนเดิม

โดยขอให้สื่อรอตำรวจแถลงข่าววันพรุ่งนี้เนี่ย

เพราะต่างฝ่ายต่างยืนยันหนักแน่นว่า

อยากให้เป็นคดีเปลี่ยนแปลงสังคม

ไปเอาเงินของคนอื่นมาเป็นเงินของตัวเอง
ทีนี้นักข่าวไทยรัฐทีวีลงไปสิคะ

ปรากฏว่าวันนี้ครูปีชาก็ยังคงเดินทางไป
สอนหนังสือตามปกติคุณผู้ชมค่ะ
จนกระทั่งตอนเย็นฝนตกลงมา

ผู้สื่อข่าวก็ไปสัมภาษณ์ครูปรีชา

ครูปีชาบอกว่าก็ไม่กังวล
ก็ไม่ได้รู้สึกว่าต้องเครียดอะไรนะคะ
เพราะว่าตัวเองก็ยืนยันมาตลอดว่า

เป็นของตัวเองมาตั้งแต่ต้น

ครูปีชาท่านเองก็ไม่ได้มีผมด้านบนอยู่แล้วคือ
คิดว่าในฝันคือตัดผมใหม่เลย

ครูปีชาบอกว่าก็ฝันแบบนี้เป็นเรื่องของการฝันดี
เพราะฉะนั้นเป็นการเสริมสร้างกำลังใจ
เป็นการเสริมสร้างความมั่นอกมั่นใจว่า

คือแบบเหมือนเป็นการฝันเอาเลิกเอาใช้ว่างั้นเถอะ
ค่ะและที่สำคัญครูปรีชาโชว์จดหมายจากผู้หวังดีนะ
ส่งมาให้เป็นข้อความส่งกำลังใจ
เชื่อมั่นในตัวครูปรีชา
นอกจากนี้ผู้สื่อข่าวรายงานด้วยนะคะว่า
ยังมีพระอธิการเทวกฤษวรชโยเป็นเจ้าอาวาสวัดหนองชโดอำเภอ
หวัดสิงห์บุรีนำรูปหล่อสมเด็จพระนเรศวรมหาราชทรงพระแสงปืนไปมอบให้เพื่อเป็นกำลังใจด้วยค่ะ โอ้นะฮะทีนี้ส่วนบรรยากาศที่บ้านของนางรัตนาพรสุภาทิพย์

คุณผู้ชมชื่อออกมาคนก็รู้จักกันเยอะทั้งประเทศแล้วล่ะ

ก็บอกว่ายังเงียบเหงาไร้เงาของเจ๊บ้าบิน
ทีมข่าวของเราพยายามจะเข้าไปถามข้อมูลซะหน่อย

แม่ก็เลยขอไปพักผ่อนที่บ้านญาติสักพักหนึ่งช่วงกลางวันส่วนกลางคืน

ค่ะแล้วถามว่าทำไมนี่ไงนี่ไงที่มาของชื่อบ้าบิน
เพราะว่าขายขนมบ้าบินแล้วก็ขายขนมแพนเค้ก

แพนเค้ก เขาขายแพนเค้กไงขายบ้าบินด้วยอะไรอย่างนี้นะ
ลูกชายบอกว่าตั้งแต่เป็นกระแสข่าวมาเนี่ยนะคะ
ทำให้คุณแม่ต้องหยุดขายขนมบ้าบินแล้วก็แพนเค้ก
รวมถึงหยุดขายลอตเตอรี่ไปสักระยะ
เนื่องจากต้องการความเป็นส่วนตัว
และไม่ต้องการที่จะตอบคำถามของสื่อมวลชน

ได้ให้ปากคำในสำนวนกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไปเรียบร้อยแล้ว
หากวันพรุ่งนี้ผลแถลงออกมาชัดเจน
บ้าบินก็จะกลับมาขายลอตเตอรี่ตามปกติอีกครั้ง
ซึ่งตอนนี้ก็ไม่ได้เครียดอะไรค่ะ
แม้ว่าจะมีกระแสข่าวลือเรื่องของการออกหมายจับ

เพราะคุณลูกชายเขาบอกว่าคุณแม่บริสุทธิ์ใจไง
ต่างฝ่ายต่างยืนยันในความบริสุทธิ์
ทำให้คดีนี้เนี่ยหลายคนเฝ้าติดตามเหลือเกินว่าสุดท้ายแล้วเนี่ย
หวยมันจะไปหงายออกที่ฝั่งใคร
ฝั่งคุณหมวดจรูนหรือว่าฝั่งครูปีชา
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมคะเราติดตามคดีนี้มาตั้งแต่
ปลายปีที่ผ่านมาต่อเนื่องเลยนะคะ
พรุ่งนี้เกาะหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง๓๒ตั้งแต่เช้า
แล้วก็เราจะมีรายการพิเศษเที่ยงคุณก็ด้วยใช่ไหม

แล้วก็เราจะมีรายการพิเศษเริ่มตั้งแต่ สิบสองนาฬิกาสี่สิบนาที
แต่ว่าตำรวจพบตรจะแถลงจริงคือบ่ายโมงตรง

เพราะอีกฝ่ายหนึ่งที่เป็นฝ่ายไม่ได้เป็นเจ้าของ
สามารถสู้ต่อในชั้นศาลต่อไปได้

แต่พรุ่งนี้เป็นบทสรุปในเบื้องต้นว่าสุดท้ายแล้วเป็นของใคร